เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะคะ

ถึงบอกว่ามันลามแล้วมันไปติดบ้านอีกหลังหนึ่ง

แล้วก็เร่งฉีดน้ำเพื่อที่จะดับไฟนะคะ
ไฟไหม้บ้านสองหลังปลูกอยู่ติดกันเลย
นี่โหมแล้วโหมหนักแล้ว ทำไมมันแรงอย่างนั้น
นี่อยู่ที่ตำบลยกระบัดที่อำเภอบ้านแพ้วที่สมุทรสาครนะคะ

เจ้าหน้าที่เอารถดับเพลิงมาหลายคันเลย
ดับไฟเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็ต้องเร่งไม่ให้ไฟมันลามไปยังบ้านที่อยู่แถวนั้นหลังอื่น
ซึ่งบ้านต้นเพลิงเนี่ยเป็นบ้านไม้สองชั้นค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยไม่ได้มีใครอยู่บ้านนะ
แล้วก็อีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดกันคือบ้านของคุณลัดดาสอนสิน

โดนไฟไหม้เสียหายด้วยเหมือนกันไฟมันลามมาค่ะ
ใช้เวลาอยู่ประมาณนักสี่สิบนาทีได้
เจ้าหน้าที่ถึงจะสามารถควบคุมได้ในวงจำกัด

เจ้าของบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นก็กลัวกันหมดแล้วค่ะ
กลัวว่ามันลามมาติดบ้านชั้นเดียวแล้วเดี๋ยวมันจะลามมาติดบ้านฉันไหม
ทีนี้มีคุณยายคนนึงอยู่ติดกับบ้านต้นเพลิงเลย
คุณยายอายุแปดสิบกว่าปีแล้วช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่อาสาไปถึงเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือนำตัวคุณยายส่งโรงพยาบาลนะคะ
แล้วเจ้าของบ้านที่โดนไฟลามมาแล้วก็ไหม้ด้วย
บ้านชั้นเดียวคือคุณรัฐดาสอนสิทธิ์
เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหตอนนั้นน่ะนะ
ตัวคุณระดากับหลานอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนั่นแหละ

หลังจากนั้นมันร้อนร้อนแบบร้อนมากเลยนะ
มันมีไอระอุมา
แล้วก็ออกมาดูว้ายไฟกำลังไหม้ที่บ้านตัวเอง
เอาทำยังไงพาหลานวิ่งหนีออกมาก่อนเลยค่ะ
แล้วเล่าไปก็ร้องไห้ด้วยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมไอ้ที่บอกว่าได้ยินเหมือนเสียงคนเดินอะ
มันน่าจะเป็นเสียงไฟเวลาเจอกับไม้
มันจะลั่นอย่างนี้หรอคุณเออไม้มันก็จะลั่นลั่น

จริงบ้านสองชั้นหลังนั้นที่เป็นต้นเพลิงนะ
ค่ะไม่มีคนอยู่บ้านค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่เห็นว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟได้แล้วใช่ไหม
เจ้าของบ้านไม้เดินทางมาถึงทำอะไรไม่ถูกเลย
โอ้โหน้ำตาคลอเลยค่ะร้องห่มร้องไห้หมดแล้วอะ

แล้วก็งงมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ทีนี้ทางตำรวจสพบ้านแพ้วเนี่ยนะคะ

รวมถึงเดี๋ยวจะเชิญตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังจากนี้ด้วยสาเหตุมันมาจากอะไร

วันนี้แหละทางพอถอพิสูจน์หลักฐาน
จะเข้าตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิด
ไฟไหม้ที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ